สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
โอเคสบายดีนะฮะคุณหนุ่ม ก็ตอนนี้ดีแล้วครับดีแล้วครับ
ไม่แต่วันนั้นน่ะแย่เลยนะ หายหายใจไม่ออกขอบคุณมดดำด้วยวันนั้นน่ะ

คือพี่อะเขียนกระดาษไปอะบอกว่าพี่พี่ไม่ค่อยสบายมดดำเออแต่ไม่ต้องอ่านออกไปนะมดดำใช่ไหม

นั่นน่ะคือมันพูดไม่ออก ตอนนี้คือคุณหมอเขามีการทำไฟฟ้าหรือ ยังยัง
ยังไม่คือทานยาทานยาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงนะครับ

รายด้วยกันค่ะ สูงที่สุดตั้งแต่เราเคยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม ห้าพันสี่ร้อยหก รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ ยี่สิบสอง รายด้วยกัน ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ รายค่ะ ไปทางด้าน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรี ก็เป็นผู้อำนวยการของทางสบคด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าที่ประชุมสบค เป็นการด่วนทีเดียวสำหรับวันนี้เพื่อหามาตรการเยียวยาทางเศรษฐกิจ หลังจากมีคำสั่งยกระดับมาตรการเป็นการชั่วคราวนะคะเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมไปถึง สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยก็คือรวมทั้งหมด สิบจังหวัดด้วยกันรวมทั้งมีการพิจารณารูปแบบ อืม
การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการในระบบประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามซึ่งก็คาดว่าภาครัฐเนี่ยจะพิจารณาให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อเดือน ต่อเดือนนะคะ ค่ะ หนึ่ง ถึงสองพัน บาทต่อเดือนต่อเดือน สองพัน บาทต่อเดือน
รวมถึงให้กองทุนประกันสังคมจ่ายค่าทดแทนกรณีเหตุสุดวิสัยร้อยละห้าสิบในระยะเวลาหนึ่งเดือน
ส่วนผู้ประกอบการและนายจ้างที่ได้รับผลกระทบน่าจะเป็นรูปแบบการจ่ายแบบค่าทดแทนในสาขาที่ได้รับผลกระทบ
ทั้งนี้ก็ต้องจับตาโครงการคนละครึ่งเฟสสามค่ะ
ที่จะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ
ว่าจะมีการปรับมาตรการยังไงบ้าง
หรือว่าจะมีการพิจารณาในเรื่องของการเพิ่มวงเงินไหม
ในมาตรการเราชนะแล้วก็มสามสามเรารักกันด้วย
กำลังจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้

เพราะว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนกันไป

ที่เห็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคืบหน้าไปเป็นอย่างมาก
แสดงให้เห็นว่าหากเราร่วมมือกัน
ก็จะสามารถควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ให้กับทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะเริ่มส่งออกวัคซีนไปยังประเทศต่างนะคะ
ในต้นเดือนกรกฎาคม
ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้ก็จะต้นเดือนกันแล้วนะคะ
โดยหนึ่งในสามของกำลังการผลิตวัคซีนภายในประเทศ

เพื่อผลิตวัคซีนให้กับประเทศไทย
ตามคำสั่งซื้อรวมเนี่ยหกสิบเอ็ดล้านโดส
คิดเป็นหนึ่งในสามของวัคซีนจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบล้านโดส
วัคซีนเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นอกจากนี้ค่ะก็มีข้อมูลเรื่องของการใช้วัคซีน
ประชากรหลายสิบล้านคนทั่วโลกนะคะ
มีประสิทธิภาพประสิทธิผล
ลดความรุนแรงของโรคโควิด๑๙
ในระดับที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์

ให้กับประเทศต่างทั่วโลกด้วยนะคะ
โดยไม่หวังผลกำไรในช่วงการระบาดใหญ่นี้
ค่ะก็เป็นเรื่องของการอัปเดตเรื่องของวัคซีนสักนิดนึง
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังถามหาว่าเอ๊ะเอาแล้วทำอย่างนี้
มีการปิดแคมป์คนงานแล้วเราจะมีการจ่ายเงินให้กับแคมป์คนงานยังไง

รัฐบาลจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยังไงอันนี้ก็ต้องลองไปดูว่า
จะเป็นในส่วนของตัวผู้ประกอบการคนที่เป็นนายจ้างต้อง
มาจ่ายหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ คือทางแรงงานถ้าเกิดคนที่เป็นผู้ประกันตนอะ
ถ้าเกิดเป็นพวกแคมป์คนงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดผู้ประกันตนเขาจะจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็สำหรับแคมป์คนงานจะจ่ายเป็นรายวัน

แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ประกันตนเอง
ก็ให้ไปคุยกับทางผู้ประกอบการ
แล้วให้ผู้ประกอบการเนี่ยเหมือนแบบทำเรื่องเข้าไป

ร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบ
แบบว่าทานข้าวนอกบ้านบ้างร้านอาหารก็จะเห็นว่าเอ๊ะร้านเริ่มมีคนเข้าไปมากขึ้น
เพราะจริงเรามีการเปิดให้คนที่เข้าไปรับประทานอาหารได้เนี่ยคือสิบเจ็ดพฤษภาที่ผ่านมา
หลังจากนั้นมาตรการเริ่มมีการผ่อนคลายเริ่มดีขึ้น
หลายร้านก็เริ่มเห็นช่องทางเฮ้ยจำนวนคนเริ่มกลับมาก็เริ่มมีการสั่งของมากักตุล
ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีทางสบสนะคะก็เป็นศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
เขามีการเคาะมาตรการเยียวยาสำหรับร้านอาหารออกมาด้วยนะคะ
ก็คือว่าถ้าประกอบธุรกิจร้านอาหารที่มีในส่วนของประกันสังคม
ในส่วนของลูกจ้างเนี่ยก็จะได้เงินชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแต่สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะมีการจ่ายเพิ่มให้อีก สองพัน บาทก็คือได้ เจ็ดพันห้าร้อย บวก สองพันห้าร้อย ก็คือ เก้า เก้าพัน บาทต่อ ต่อต่อเดือนต่อคน
ในขณะที่ในส่วนของนายจ้างบ้างถ้านายจ้างเนี่ยอยู่ในระบบของประกันสังคมนะคะ
รัฐบาลจะจ่ายให้สามพันบาทต่อต่อหัวพนักงานอย่างเช่นสมมุติว่าในร้านคุณเนี่ยมีพนักงานอยู่สิบคน
เท่ากับว่านายจ้างเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยสามหมื่นบาทสูงสุดให้ไม่เกินลูกจ้างนะคะไม่เกินสองร้อยคน
ทีนี้ถ้าไปในส่วนของคนที่บอกว่าถ้าอยู่นอกระบบประกันสังคมบ้างล่ะทีนี้จะทำยังไง
อันนี้เขาบอกเลยค่ะว่าจำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียนในระบบประกันสังคมก่อน
ก็จะได้เหมือนการเข้าระบบประกันสังคมนะคะ
ในส่วนของนายจ้างจะได้ สามพัน บาทต่อหัวพนักงานเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดเป็นลูกจ้างที่อ้าว ฉันจะต้องไปเข้าประกันสังคมแล้วยังไง
คือจริงมันมีกฎออกมาอยู่แล้วอะนะคะกฎตามกฎหมายเลยเขียนบอกว่าลูกจ้างเนี่ย
จะได้เงินชดเชยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่าหกเดือน
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยลูกจ้างอาจจะไม่ได้
แต่ก็จะได้ในส่วน สองพัน บาทที่ทางรัฐบาลให้เพิ่มเติมไป
เขาเรียกว่าเป็นเงินพิเศษนะคะก็จะเป็นระบบแบบนี้
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นนอกระบบเลยแล้วก็ไม่มีลูกจ้างด้วยล่ะยังไง
อันนี้ต้องไปลงในแอปถุงเงินแต่ว่าก็ต้องรออีกทีนึงว่าจะมีการลงทะเบียน
แอปพลิเคชันอะไรยังไงอะนะคะ แต่แน่นอนว่าอย่างที่เรารู้ว่าเป๋าตัง
วันนี้นะฮะนายกเขาออกมาพูดเองเลยเขาประชุมหาลือกับทีมเศรษฐกิจนี่แหละ
ว่ารัฐบาลได้เตรียมงบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทในการเยียวยากลุ่มผู้กระทบ
อย่างที่รถเมย์ไล่เรียงกันไปเนี่ยนะครับแล้วก็มาตรการอื่นเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไป
แล้วก็จะอาจจะมีมาตรการใหม่ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็คนละครึ่งไม่น่าจะเลื่อน
เขาบอกเขาไม่เลื่อนยังไงเขาก็ไม่เลื่อนคนละครึ่งนะฮะเฟส๓
ต้องยอมรับว่าคนละครึ่งเฟส๓เข้าสู่ปกติไม่มีการเลื่อนทั้งสิ้น
ขณะเดียวกันวันเสาร์รู้สึกวันอาทิตย์สิเนอะเมื่อวานนี้
ตีหนึ่งวันเสาร์ใช่ไหมเขาต้องเรียกว่าตีหนึ่งวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
วันอาทิตย์ รุ่งเช้าวันอาทิตย์ รุ่งเช้าวันอาทิตย์ก็คือตีหนึ่งวันอาทิตย์
หนึ่งนาฬิกาของวันอาทิตย์อะ ตีหนึ่งคืนวันตีหนึ่งคือวันเสาร์เข้าสู่วันอาทิตย์
ปรากฏว่าประกาศออกมาเหมือนกับว่า กึ่งล็อกดาวน์
เขาประกาศมาว่ายังไงตอนนั้น
คือพลเอกประยุทธ์เดี๋ยวเราต้องไปชมภาพกันสักนิดนึง
เพราะว่าจริงหลายคนอยากรู้เลยแหละว่าวันนี้เป็นยังไง
เขามีการยกระดับความเข้มงวดควบคุมโควิด๑๙
หนึ่งเลยคือปิดแคมป์คนงานก่อสร้างในทุกเขตของพื้นที่กรุงเทพ
มหานครเป็นเวลาสามสิบวันด้วยกันอืม
แต่ปรากฏว่าโอ้โห นายกเดือด
ต้องยอมรับทุกอย่างเป็นนายกโอ้โห
แบบอ่านแล้วแบบทุกอย่างนายกโดนหนักจริง
นายก แกก็ตอบอย่างนี้เสียใจคนไทยบางคนเนี่ยใช้วาจาไม่สุภาพ

นะครับวันนี้นายกได้ออกมาสัมภาษณ์แสดงว่านักข่าวก็ไปถามแกนั่นแหละ
ว่ามีคนเขาออกมาแบบคอมเมนต์นายกเยอะพอสมควรเนี่ย
นะครับนายกเขาบอกเลยว่าวันนี้เขาประชุม
กับคณะปรึกษาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะเขาบอกรัฐบาลเนี่ยรับฟังปัญหาของทุกคน
แต่บางเรื่องที่สร้างความเกลียดชังผมก็ไม่อยากดูเขาบอกเขาก็ไม่ได้อยากดูนะครับ
ผมไม่รังเกียจใครเลยนะเพราะผมถือว่าทุกคนเป็นคนไทย
หลายอย่างผมก็เสียใจอยู่เหมือนกันมีหลายหลายคนใช้วาจากิริยาไม่สุภาพ
มันควรไหมในประเทศไทยวันนี้ ผมไม่อยากจะพูดแต่ผมก็อดทนอยู่แล้วโอเคนะจ๊ะ
มีลงท้ายนะจ๊ะ เราไปฟังเสียงนายกกันฮะ
หลายอย่างผมก็ก็เสียใจอยู่เหมือนกันที่หลายคนก็ ก็ ใช้วาจากริยาไม่สุภาพ
มันควรไหมในประเทศไทยวันนี้ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะนะแต่ผมก็อดทนอยู่แล้ว โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ
ก็จริงนายรัฐมนตรีเขามีการเปิดเผยหลังจากการประชุมร่วมกับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยนะคะ
วันนี้เขาบอกรัฐบาลเตรียมงบประมาณในการเยียวยากลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า
โดยมีประชาชนเดือดร้อนในภาคแรงงาน หก จังหวัดค่ะซึ่งก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน
โดยการจ่ายค่าแรงให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน แต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะที่เมื่อกี้เราบอกกันไป
สำหรับแรงงานที่อยู่ในแคมป์ส่วนมาตรการอื่นจะดำเนินการให้ทั่วถึงในหลายกิจการ
นอกจากนี้ยืนยันว่าโครงการอย่างที่พี่มดถามยิ่งใช้ยิ่งได้คนละครึ่งเฟสสามเนี่ยยังยังไงกำหนดการตามเดิมไหม
ตอนนี้ก็คือยังคงดำเนินการตามกำหนดการเดิมอยู่นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด
โดยคนละครึ่งเฟสสามจะเปิดให้ใช้สิทธิ์ในระหว่าง หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
จากว่าเป็นโครงการเพื่อที่จะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ
บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแล้วก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้ารายย่อย
เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
ในขณะที่นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ
ก็มีการบอกว่าจะไม่มีการเลื่อนมาตรการคนละครึ่งเฟส๓
แม้ว่าจะมีการประกาศการควบคุมพื้นที่ป้องกันการระบาด

โดยกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับผู้ได้ได้รับสิทธิ์
ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ในวันที่หนึ่งตุลาคมวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
รวมทั้งหมดเนี่ย สามพัน บาทตลอดโครงการด้วยกัน
ปรากฏว่าอีกหนึ่งคนที่วันนี้นักข่าวไปถาม
ก็คือรองนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หรือถ้าสมมุติว่าจริงก็คือลุงป้อม
ปรากฏนักข่าวทุกคนก็ไปถามลุงป้อม
ป้อมรู้ไหมว่ามีคนด่านายกมีคนแห่ไล่นายกกันเยอะแยะเลย
ปรากฏว่าวันนี้นะฮะบิ๊กป้อมเขาบอกเลย
ไม่รู้นะฮะทำงานเหนื่อยแทบตายหลังโซเชียลเนี่ย
กระหน่ำไล่ออกเผยยอดแรงงานหนีกลับต่างจังหวัดไม่มากเท่าไหร่

เอาตัวเลขมาจากไหนอยากรู้จังเลยว่าการไม่มากเท่าไหร่
เขาบอกว่าเผยเผยยอดแรงงานที่แบบคนบอกเนี่ย
ไปประกาศเคอร์ฟิลล์ปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระจายทั่วประเทศแล้วนะ
นายกบอกเขาดูแล้วเขาดูยอดจากนิดนึงว่า
แรงงานหนีกลับต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มากเท่าไหร่
วอนอย่ากลับเลยซึ่งรองนายกบอกขอร้องว่าอย่ากลับกันเลย
ขอให้อยู่ในจุดที่สบคศูนย์บริหารโควิดเนี่ยจัดให้นะครับ
ซึ่งวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กล่าวถึงกรณีแรงงานกับต่างจังหวัดกันก่อน

เพราะเมื่อวานนี้มีการแชร์ภาพว่าโอ้โหถนนมิตรภาพ

ที่ไปทางอีสานโอ้โหรถติดแล้ว

ปรากฏเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย แรงงานเนี่ยเริ่มทยอยกลับหรือเปล่า
เพราะอย่างน้อยกลับไปบ้านก็ยังมีปลาอยู่ในน้ำ
มีผักมีย่ากินมีข้าวกิน

รัฐบาลเนี่ยออกคำสั่งปิดแคมป์คนงานชั่วคราวหนึ่งเดือน

เขาก็ขอร้องแรงงานว่าอย่ากลับไปเลย
ขอให้ทำตามมาตรการป้องกันโควิดของกระทรวงสาธารณสุขเถอะ
แล้วก็ศูนย์บริหารโควิดเขาก็ขอร้องเอาไว้
ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยจะเยียวยาให้ตลอดหนึ่งเดือน
ไม่ต้องกลัวรัฐบาลจะเยียวยาให้ตลอดหนึ่งเดือน

กระทรวงแรงงานพร้อมที่จะดูแลแรงงานทุกคน

เมื่อถามว่าได้รับรายงานว่ามีการลักลอบไปเท่าไหร่

ไม่ได้มากมายอะไรอย่างที่เป็นข่าวนะฮะ

จึงขอฝากแรงงานทุกคนให้อยู่ในสอบคอกำหนดให้นะครับ

แต่ทุกคนก็ต้องดำเนินตามที่สอบคอกำหนดให้
ส่วนที่เขาถามว่าอ้าวมีคนด่ารัฐบาลเยอะแยะเลย
เขาใช้คำว่าตำหนิรัฐบาลเยอะเหลือเกิน
ในการแก้ปัญหาโควิดสิบเก้านะฮะ
เขาบอกรัฐบาลทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้โควิดกระจาย

ก็แล้วรัฐบาลจะเอาวัคซีนมาให้

พิจารณาตามหลักการป้องกันการกระจายโควิด
เราทำทุกอย่างทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละ

ส่วนที่มีเสียงร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

พลเอกประยุทธ์บอกอันนี้ผมไม่รู้

ไม่เอาไล่นายกค่อนข้างมาก

คนแห่ไล่นายกทำงานเหนื่อยแทบตาย

สร้างความกระจ่างไหมว่าทำไมถึงตีหนึ่ง
วันนี้สอบคอเขาออกมาพูดแล้วด้วยการเตรียมเอกสารที่จริงแล้ว
อย่างรองวิศนุเขาก็ออกมาพูดนะครับ

เขาก็พูดเป็นในตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ

ก็ไม่รู้วันนี้รองวิศนุเขาออกมาพูดอย่างนั้น

นายแพทย์ทวีสินเขาบอกว่าทำไมถึงจะต้องประกาศตอนตีหนึ่ง
เขาพยายามจะเร่งประกาศแล้วแต่ด้วยเอกสาร
กว่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านในที่ประชุมเนี่ย
กว่ามันจะเสร็จเขาก็ประกาศเร็วที่สุดได้ตอนตีหนึ่ง
เขาก็อยากจะประกาศเพื่อว่าวันอาทิตย์คนจะได้เตรียมตัว
วันเดียวเหรอบางคนบอกเตรียมตัวไม่ทันเลยนะวันหนึ่ง

ก็เตรียมตัวนะแม่ค้าเห็นไปซื้อหมูซื้อไก่ตุนเต็มร้านเลยเตรียมตัวเหมือนกัน

เตรียมตัวเปิดร้านอาทิตย์ต่อไปเพราะว่าคนน่าจะมาเยอะอยู่

ซึ่งเดี๋ยวเราไปอ่านในไทยรัฐอินสตาแกรมเอาแล้วกัน
วันนี้ไทยรัฐอินสตาแกรมเป็นอันแรกเลยว่า
วันนี้ทางผู้บัญชาการทหารเรือ

เราจำเป็นต้องมีเรือดำน้ำ

เขาก็บอกว่ากองทัพเรือเนี่ยวาระการประชุมที่สำคัญคือการเตรียมความพร้อมในการรับทหารกอง

แล้วก็เขาขอความร่วมมือว่าอยากขยายผลกับการสร้างการรับรู้สนับสนุนในโครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือ
ซึ่งตอนนี้กองทัพเรือกำลังดำเนินการอยู่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
ว่าการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือนั้นเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะฮะ
แล้วก็เป็นการทำเพื่อประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้ใดผู้หนึ่ง
โดยวันนี้นะฮะทางกองทัพเรือเขาเน้นย้ำว่าอย่าให้การทำหน้าที่ของพวกเราต้องกลายเป็นจำเลยอีกต่อไปเลยนะครับ
มันมาช่วงเวลานี้ในขณะที่ทุกคนกำลังเดือดร้อนมากอะไร

เพราะว่ามันเข้าข่ายช่อฉนแล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนระอุนะฮะในโลกออนไลน์หลังเฟซบุ๊ค

เจ็ดแสนบาท มีเด็กที่เป็น วัยรุ่นนะฮะ คนนึงเนี่ยดีใจกักตัว
สิบสี่วันกลับมาจะเอาเงินไปทำนม
สมชายงงมากกับการกระทำแบบนี้
มีบางคนพยายามถึงขนาดเอาแมสคนป่วยมาใส่ต่อ
กินน้ำติดน้ำลายคนป่วย
แบบนี้เนี่ยจะมีอีกกี่คลัสเตอร์นะฮะที่ระบาดเพราะเหตุผลแบบนี้

ตั้งใจจะเสี่ยงติดโควิดไนทีนหวังเอาเงินสินไหมระบุนะครับ
บอกว่าสำนักงานคอปภมีความห่วงใยนะ
จากกรณีที่ได้รับข้อมูลว่ามีการชักจูงให้ผู้เอาประกันนั้นนะฮะ
เอาตัวเองไปเสี่ยงกับเชื้อโควิด
ให้ติดเชื้อโควิดเพื่อจะได้เคลมกับประกัน
จึงขอได้อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับ
เพราะนอกจากที่จะทำให้ท่านติดเชื้อโควิดจนอาจถึงแก่ชีวิตได้แล้วเนี่ยนะครับ
ยังเป็นเหตุให้ท่านเองไม่ได้รับเงินตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า ด้วย
เนื่องจากอาจเข้าเงื่อนไขการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตหรือว่าเป็นการช่อฉนประกันภัยนะครับ
แล้วก็ยังมีโทษอาญาจำคุกไม่เกินสามปีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะฮะในแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะครับ
อธิบดีกรมการแพทย์ท่านก็เปิดเผยบอกว่า
จากกรณีที่มีการส่งต่อเกี่ยวกับแนวทางการรักษาคนไข้ติดโควิด สิบเก้า
ที่อ้างว่ากรมการแพทย์มีการวางมาตรการระดับสูงเนี่ยนะฮะ
ก็คือหากคนไข้มีหยุดหายใจและไม่มีการปั๊มหัวใจ
ไม่มีการสอบถามญาติถึงความต้องการในการช่วยฟื้นคืนชีพ

ถ้ามีหลายโรคเรื้อรังจะไม่มีการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนะฮะ
ทางนายแพทย์สมศักดิ์เนี่ยแกก็ขอชี้แจงบอกว่าไม่เคยมีการออกแนวทางการรักษาคนไข้ติดโควิด สิบเก้า แบบนั้นเลยนะครับ อืม ไม่แต่ถ้าอย่างเงี้ยสมมติติดโควิดปุ๊บแล้วจะรู้ได้ไงเขาจงใจ
ไม่จงใจแต่ตอนนี้เท่าที่เราอ่านดูก็คือ
มีหลายคนที่เขาบอกเฮ้ยหาเงินไม่ได้แล้วล่ะ
แต่ทำแบบนี้แพทย์กับพยาบาลเหนื่อยนะ
คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ต่อให้คุณมีเงินอะ

คือโรงพยาบาลไม่มีให้อยู่นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในที่สุดคุณยอมติดโควิดปุ๊บ
แล้วภูมิของเรามันจะมีคุ้มกันได้ขนาดไหนมันจะเป็นแค่หวัดจริงหรือเปล่า
บางคนบอกหูมันมาถึงยุคที่แบบว่าคนยอมเสี่ยงตายติดโควิดเพื่อที่จะเอาเงินกันแล้ว
อ่าก็ก็คนก็หมดความหวังกันเยอะพี่
หลายคนนี่ส่งมาแบบตั้งแต่เมื่อวานสองวันนี้
หนูลำบากมากค่ะพี่รอบสุดท้ายนี่หนูตกงานแล้วค่ะพี่
หนูไม่มีเงินจะกินเงินที่เงินจะให้กินนมลูกก็ไม่มีแล้ว

คนฆ่าตัวตายกันเยอะมาก เยอะมากกลัวมากที่จะเป็นแบบนั้นนะพี่ เพราะเขาไม่มีงานสองเดือนแล้วเงินเป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมาตรการต่างๆก่อนที่ ยูทูบเบอร์คนหนึ่งอะที่ร้องเพลงยัง
มันน่าจะต้องบอกให้มันเร็วอะค่ะมาตรการในการที่วางแผนรับมือ
ว่าถ้าสมมุติเรามีการประกาศแบบนี้แล้ว
หลังจากนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แผนการมันจะเกิดอะไรขึ้น

คือวันนี้จริงเขาจะหมดครบแล้วครบรอบแล้ว
แต่วันนี้ปรากฏว่าตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อเขายังมากกว่าเท่าไหร่เขามีบาร์เขาตั้งอยู่เลยอะ
ว่าถ้าตัวเลขเท่านี้ฉันจะล็อกดาวน์ต่อ
ถ้าตัวเลขเท่านี้ฉันจะทำอะไรดังนั้นแผนการแบบนี้มันต้องมีระบบที่มัน
มีการวางแผนและการพูดไม่ใช่แบบว่าโอเคบอกไปก่อนปั้ง
แผนลองจากนั้นคืออะไรอะแผนการเยียวยามาบอกหลังจากวันที่ประกาศไปแล้วด้วยซ้ำ
ดังนั้นคนที่เขาฟังไปตั้งแต่ต้นเขาก็จะไม่รู้ว่าชีวิตฉันจะทำยังไงต่อ
คำตำหนิต่างมันเลยมีออกมาเยอะมากเมื่อวานนี้แต่พอโอเค
มีแผนการเยียวยาอะไรออกมาแล้วหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายขึ้น
อย่างน้อยฉันก็มีทางช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อืม อะ ก็ว่ากันไปตอนนี้หลายๆคนก็
ถึงยุคที่แบบว่าเนอะยุคที่แบบอ่านข่าวที่เศร้าที่สุดโอเค
ก็มีคนตายเยอะมีคนฆ่าตัวตายเยอะแล้วก็แต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เริ่มบอกเฮ้ยยอมติดโควิดกันแล้วล่ะ
เพราะว่าติดโควิดปุ๊บตอนที่เราทำประกันโควิดมันแค่พันกว่าบาท
ถูกต้องไหม แต่คราวนี้ แต่คุณอย่าลืมนะฮะ แต่ได้เงิน ชดเชยหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าบางคนอาการหนักมันก็หนักจนตายเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหนักหรือไม่หนัก
ใครจะบอกเราได้วะถ้าติดแล้วแบบมันหายเองก็โอเคถูกไหม
แต่ถ้าติดปุ๊บเวลาจะติดเนี่ยกว่าจะได้ประกันนี่คืออะไรรู้ไหม
ถ้าสมมุติคุณไปตรวจฉันถามโรงพยาบาลมาแล้ว สมมุติเราไม่ติด
คุณก็จ่ายเงินไปนั่นแหละฟรีสามพันสี่พันแต่ถ้าสมมุติคุณติด
โรงพยาบาลจะต้องจ่ายเงินคืนคุณนะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราติดหรือไม่ติด
เตียงมันอยู่ที่ไหนที่พักอยู่ที่ไหนอะไรแค่นั้นเอง
วันนี้อีกหนึ่งคนที่ไม่รอดต้องใช้คำว่าไม่รอดก็คือแพนเค้กเขมนิดเนี่ยนะฮะ
ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่ากราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะแพนขอเรียนแจ้งในให้ทราบว่ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้รับเชื้อโควิด
ทราบผลวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแพนจึงรับการตรวจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนช่วงกลางวัน
แล้วก็ทราบตอนเย็นว่าผลเป็นบวกค่ะแพนได้รับการรักษาตามขั้นตอนของโรงพยาบาลทันทีและอยู่ในความดูแลของแพทย์
ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะก็ไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ไปตักบาทที่วัดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา
พบทรก็คือผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยนะฮะยังไม่พบเชื้อแต่จะต้องตรวจอีกครั้ง
ขณะที่ทหารเรือที่ใกล้ชิดก็ไปตรวจโควิดกันกักเรียบร้อยแล้วนี่นะ
คือเขาเจอวันที่เท่าไหร่นะเจอเมื่อวาน

ตรวจตอนเที่ยงเขาตรวจแล้วเขารู้เลยตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นรู้เลยยี่สิบเจ็ด
กำลังไล่อยู่ว่ามันจะยังไงใช่ไหมพี่ มันต้องกี่วัน สี่ยี่สามยี่สอง ไล่ย้อนกลับไป

ยี่สิบเอ็ดอะยี่สิบเอ็ดไปวัดก็มีเวิร์คชอปอีกพี่
ไปตักบาทที่วัด ยี่สิบเอ็ดเหมือนไปตักบาทคุณพ่อมั้งคุณพ่อบวช ค่ะ อ่า
เนี่ยเอาไปตักบาทที่วัดนี่ไงฮะ
แต่ที่น้องบอก ถอยกลับไปประมาณสี่ถึงห้าวันนะเนอะ
จะเจอเชื้อได้อะ

คือเหมือนช่วงนี้คือน้องแพนเค้กเขาไปเวิร์คช็อปกับหม่อมน้อย
ใช่หม่อมน้อยแล้วมีดารา ก็มีน้อง

กักตัวสงสัยแต้วโดนกักตัวอีกแล้วเหรอก็ต้องกักสิแม่เพราะว่า
เพราะว่าน้องแพนน้องแพนติดน้องแต้วก็ต้อง

แล้วก็มี มีพี่แอฟทักษะออน นั่น
มี หมวดน้อย

ก็เจอในช่วงของการเวิร์กช็อป ก็ตอนเวิร์กช็อปละคร แต่แต่

อย่างน้องแต้วล่าสุดก็คือเป็นแบบเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ

แต้วโดนทุกเลยอะสงสารแต้วอะ

มันก็ต้องตรวจทันทีแหละถ้าเรารู้ปุ๊บก็ต้องรีบตรวจแล้ว

กักตัวหมดก็มีดาราอีกหลายคนเพราะว่า
เหมือนเขาจะรู้กันแต่ผลแต่เมื่อวานกัน
แล้วว่าก็ชัดเจนว่าน้องแพนเค้ก

หลายอย่าง แต่อันที่ก่อนหน้าเราเมื่อกี้คือ
อัดไว้นานแล้ว จริงเป็นอัดเทปแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมตก
ใจเพราะว่าเป็นไลฟ์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยในส่วนนั้นแต่ส่วนข่าว

อยู่แล้วทีมงานกองละครตอนนี้หลายคนก็กลับต่างจังหวัดกันไปหมดช่างไฟ

ใครเหรอคนทั่วไปที่เขาไม่กลับต่างจังหวัด
แล้วไปเอาไปติดคนในบ้านนะแม่มันเสี่ยงนะไปทั้งบ้านนะ

หมายถึงว่าแบบ โอ้โหแคมป์คนงานลำบากเพราะว่า
คือเขาอยู่กันยากเขาอยู่ลำบากเพราะว่ามันเป็นสังกษี
ใช่ คือปกติแล้วเนี่ยคนงานเนี่ยเวลาเช้าเขาออกไปทำงาน

เย็นเขากลับมานอนตอนกลางวันอะสังกษีมันก็แบบ

ไม่ได้อยู่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขาต้องมาอยู่กักตัวอย่างนี้มันมันอยู่ลำบาก
เพราะมันเหมือนกับคุณคิดดูดิเหมือนไก่เหมือนไก่อบฟางอยู่ในเตาอบ
เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะไปหาสถานที่ใหม่แล้วก็

อืมก็อันนี้คือผมว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งผมมาได้คุยบางคนนะ
เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพยายามออกมาอะไรอย่างเงี้ย
บางคนที่กลับไปก่อนก็คือเพราะว่าพอฟังพอฟังว่าจะมีการปิดแคมป์คนงานในครั้งแรกเนี่ย
ยังไม่ได้มีการพูดถึงมาตรการในการรองรับ

ใช่เพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันมีการพูดก่อนตอนนั้นเลยอะตอน
บอกว่าปิดแคมป์คนงานแล้วประกาศรองรับสถานการณ์เลยว่าเออมีอย่างงี้นะมีเงินให้อย่างงี้นะใช่

ไม่มีปุ๊บเนี่ยเขาแตกก่อนเลยเขาไปก่อนเลย
ว่าจะบอกว่ารถไม่ติดไม่ได้เมื่อวานทุกคนเห็นกันหมดเลย

คือสุรังสุรินนี่ก็คือมีรถแบบบรรทุกบางทีเป็นรถกระบะ
รถหกล้อขนคนงานเอาไปแล้วก็ไปปล่อยทิ้งเอาไว้ตรงด่านที่จะข้ามกลับไปทางแบบว่า กัมพูชาบ้าง อะไร บ้างดูสิ ก็ดูเอาง่ายๆ ตอนนี้ สาย
อินเดียไปดูสถิติสิอีสานติดเยอะมากนะ
นี่เดลต้าเข้ามากเบต้าเข้ามากรุงเทพแล้วนะคะเมื่อวานนี้เข้ามา
ตอนนี้ที่เจอก่อนวันนี้เจอแล้วหนึ่งแต่ถ้าสมมุติอินเดียตอนนี้
กลับกลายเป็น อีสานไม่จากอีสานเป็นเป็นภาคที่ปลอดภัยอะยังไม่ปลอดภัยเลยอะ เนาะ พรุ่งนี้ก็ต้องติดตามว่าเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าโอเคมันอาจจะแพร่ระบาด ยากแต่อาการมันรุนแรงแล้วก็ยังไม่มีใครตอบได้ว่า เนี่ย มา แล้ว ตั้งแต่เมื่อ คืนนี้ใช่อืม อันนี้เจอหนึ่งคนค่ะ
แม่สอดก็เหมือนกันจำนวนตัวเลขขึ้นมาแบบเยอะเลย
รอดูอาทิตย์นี้เลยค่ะว่ายอดตัวเลขจะเป็นยังไงอาทิตย์นี้
ก็เครียดกันไปเรื่องโควิดนะฮะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
อะแม่น้ำหนึ่ง อะไปดูเลขน้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งหน่อยนะครับ
แม่น้ำหนึ่งนะฮะก็คือใกล้วันที่วันที่หนึ่งแล้ว
บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะเขาก็ต่างหาเลขกันนะครับ
ก็ในงวดนี้นะครับก็มีแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าหลายคนเนี่ยพยายามติดตามแม่น้ำหนึ่ง
เพราะแกก็ไปจุดทูบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเลขเนี่ยก็ออกมาแล้วมันตรง
นะฮะคนก็เลยแบบฮือไปตามนะครับเอ่อครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เลขที่รับความสนใจของแม่น้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ พากันไปซื้อเลยเนี่ยก็คือ คือ
เจ็ดแปดห้าหกคือเป็นเลขทะเบียนป้ายแดงคันใหม่ที่เจิมโดยครูบาไก่
นะฮะหลังจากนี้อ่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
รถบีเอ็มเนี่ยทะเบียนสามศูนย์เจ็ดหนึ่งที่ขับไปขึ้นศาลที่บินบุรีเนี่ย
เคยให้โชคไปแล้ว เนี่ยนะครับอันนี้คืออีกอันหนึ่ง ค่ะ
อันนี้เจ็ดแปดห้าหกอันนี้คันใหม่คันใหม่เหรออ่า เจ็ดแปดห้าหกนางซื้อใหม่แล้วเหรอ
อ่านี่นะอันนี้รถอันนี้รถตู้รถตู้เนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีเลขที่แม่น้ำหนึ่ง
เขียนให้กับหนุ่มกัญชัย อะไรเนี่ยไป เขียนอย่างเงี้ย นะฮะ ก็คือ อ่าน ข่าวตัวเองอีกดู สิ
ศูนย์เก้าศูนย์หก พร้อมกับบอกว่าชอบเลขนี้มาก
แต่ยังพูดไม่ได้ว่าทำไมถึงชอบนอกจากนี้เนี่ย
ยังได้มีการโพสต์ภาพลานพญานาควังปู่นาคาอนันตนาคราช
อะไรเนี่ยมหาโชคมหาโภคทรัพย์ ซึ่งสร้างอยู่ในพื้นที่ที่นครราชสีมานะครับ
เขาบอกเห็นตัวเลขชัดเจนไหนอะ ไหนไหนวะ แปดแปด แปดแปด
ที่เป็นโค้ง รูปที่สาม รูปกลางสุดอะ ไหนอะ
อ่าใช่พี่หนุ่มมันมีตรงกลางเลยนี่อันนี้ชัดเจน อ๋อ เนี่ยนะ
ก็คือสำหรับเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขียนมาเนี่ยให้ผมอะ
อ่า ใช่ไหมพี่อะ ใช่ไหมเออ ฮะ ผมบอกให้ก็ได้
ผมบอกให้ตรงนี้นะแต่ผมไม่ได้เอาเลขมาผมไม่ได้เอาเอา กระดาษมานะอ่าอ่า
พี่บอกหนูเถอะ ผมบอกให้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะคือเลขเนี่ยนะ อืม อ่า
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาเปิดเผยของเขามาแล้ว ว่าเขาชอบเลขศูนย์เก้าใช่ไหม
ใช่ มีเลขศูนย์เก้า ที่เขาเขียนเนี่ยในกระดาษให้ผมอะ แสดงว่ามีหลาย
มีศูนย์เก้าศูนย์เก้าจริงจริงอ่ามีศูนย์เก้าจริงจริงแต่ไหม
แต่ มันมีอีกตัวหนึ่ง เอาไม่ใช่ศูนย์หกเหรอมีคนเขียนศูนย์เก้าแล้วก็
มีคนเขียน แต่มันมีอีกตัวหนึ่ง คือตอนแรกเขาเห็นศูนย์เก้าศูนย์หกเขาว่าเก้ากับหกคือตัวเดียว
เขาบอกว่าเขาดูจากจังหวะการตวัดมือของแม่น้ำหนึ่งที่เขียนให้พี่หนุ่มวันนั้นน่ะ
คนสังเกตขนาดนี้เลย เดาว่าศูนย์เก้ากันแล้วแม่น้ำ มันมีศูนย์เก้า แต่ยังมีอีกเลขหนึ่ง

ยกกล้องอุตส่าห์จะเก็บถ่ายไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วดูสิ

จริง แม่น้อง แม่เอาจริง สมควรอะไรพี่
นิสัยของแต่ละคนเป็นยังไง

อย่างบางคนมันโหนกระแสมันก็โหนได้จริง

ชื่อรายการเนี่ยเขาทำมาเพื่อพิธีกร เอาแล้ววันกัญชัยอะ
แต่ผมจะบอกให้นะจริงอะไอ้เลขที่แม่น้ำหนึ่งเขาเขียนมาเนี่ย
ถ้าคุณดูดีเนี่ยผมบอกว่าเขียนให้พี่หน่อย
คือเขาเขียนให้ผมเอง อ่า นึกออกไหม ไม่เกี่ยวกับ
คนอื่น แล้วคนอื่นจะรู้ทำไมอย่างนี้เหรอ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นใช่ไหม อะไรของพี่ เดี๋ยวเขาทุกคนสาบแช่งหัวใจแม่งตี้

พี่หนุ่มหนูไม่ไหวจริงเพราะว่าแม่ค้าตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอย
มันคือความหวังนะอีกกี่วันเนี่ยมันคือความหวังของประเทศ

อันแรกอีกอันหนึ่งอะไร

บอกว่าจริงผมลำบากใจมากเลยนะ

คนก็เอาไปซื้อไปซื้อนู่นซื้อนี่กันอย่างนี้

คนนี้หัวใจมึงล้มละลายเลยล่ะไม่ใช่เหรอ

ทำไมช่างผมฉันหัวเราะเยอะ แต่ถ้าไม่บอก

ก็คือศูนย์เก้าหนึ่งตัวถูกไหมอันนี้คือ เออศูนย์เก้าเนี่ยหนึ่ง

แล้วมีอีกเลขนึง

หลังจากนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วก็เทพบุตรเทวดาแล้วกันขอบคุณค่ะ จริงๆไม่ต้องไม่หนูหนู อืม ตัวก่อนเลย

เดี๋ยวเดี๋ยวคนเอาไปทำอย่างอื่นแล้วก็เป็น
วมเล่มซื้อแพงอีกพอไม่ถูกเดี๋ยวพี่หนุ่มก็ พี่จะบอกให้ฟังนะจริงๆแล้วไอ้ที่พี่พูดออกไปเนี่ยไอ้ไอ้ศูนย์เก้าเนี่ยนะเป็นเพราะน้ำหนึ่งเนี่ยเขาออกมาพูดแล้วในข่าวอย่างนี้เนี่ยนะพี่ก็เลยบอกได้

เลขอะไรแล้วบอกเนี่ยกศธชเขาไม่ให้พูดนะ

เออแล้วก็รายงานตามข่าวนั้นไป
เราไปนี่กันดีกว่าที่ชนบุรีที่ตำบลหนองตำลึง
เขาบอกว่ามีเด็กสิบขวบแล้วก็ไม่ได้เด็กละสิบขวบแล้วอะ
หายตัวไปบริเวณบ่อน้ำธรรมชาติซอยสี่หมู่หก

ก็ไปตรวจสอบโดยที่เกิดเหตุปรากฏเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่
กู้ภัยชาวบ้านมาช่วยกันหากว่าห้าสิบคน

หลังจากที่เดินตรวจสอบรอบบริเวณดังกล่าว
คนช่วยกันหาลุมหาอยู่สองชั่วโมงไร้วี่แววครับ
ก็เลยไปสอบถามนายมานิดซึ่งเป็นพ่อของเด็กเนี่ย
เขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นเด็กพิเศษได้ออกมาจากบ้านตั้งแต่ช่วงสาย
ตนก็ออกตามหาต่อแบบว่าช่วงบ่ายมีคนเห็นพบเห็นว่า
เออ ลูกเนี่ยน่าจะมาบริเวณบ่อน้ำก็เดินไปหาแต่ไม่พบ
ก็สอบถามชาวบ้านที่คนเห็นบริเวณบ่อน้ำจึงมั่นใจว่า
ลูกอาจจะพลัดตกน้ำไปก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยนะฮะ
ด้านชาวบ้านกล่าวว่าพ่อเด็กเนี่ยมาตามหาลูก
แล้วก็จะมาขอดูกล้องวงจรปิดซึ่งก็ไม่รู้ว่าเด็กจมน้ำหรือเปล่า
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าบ่อแห่งเนี้ยจะมีต้นตานอยู่จะมีต้นตานอยู่ตรงขอบ
ปลาเนี่ยเสียชีวิตเป็นประจำอยู่แล้วใครมาหาปลาตรงบ่อเนี้ยจะเสียชีวิตประจำชาวบ้านในพื้นที่จะรู้ดีถึงความอาถรรพ์ผีเปรต เป็นอาถรรพ์ ก็ที่รายการมูไนท์เคยสัมภาษณ์นะตัวแถวเนี้ย ไปดูสิ โอ้
ผีเปรตก็เนี่ยที่นี่จังหวัดนี้เลยเออนะฮะเป็นอาถรรพ์ผีเปรตเพราะ
เจอกันบ่อยผีเปรตนะฮะแล้วก็เป็นข่าวที่ลือกันหนาหูเหลือเกิน
ขณะที่กู้ภัยเผยว่าได้รับแจ้งว่ามีเด็กเนี่ยจมน้ำก็รีบนำกำลัง
มาตรวจสอบอย่างละเอียดแต่ตรวจสอบก็ไร้ร่องรอยไม่พบเด็กหลังจาก
ค้นหาได้สักระยะหนึ่งก็มีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาสอบถามจนรู้ว่า
เด็กเนี่ยได้โบกรถจักรยานยนต์เนี่ยไปส่งที่บ้านแล้ว แล้วหากัน
ไปเรื่อยอุ้ยอาถรรพ์ผีป่งผีเปรตหากันสุดฤทธิ์สรุปเด็กอยู่บ้าน
โบกรถกลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านไปแล้วอุ้ยพ่อก็บอกอ้าวตายแล้ว
คนมาหากันห้าสิบหกสิบคนไม่มีอะไรเลยกลับบ้านไปลูกนอนอยู่ที่บ้าน
ชอบความที่แม่วิ่งมาจากหลังบ้านเมื่อพี่หนุ่มพูดว่าเดี๋ยวผมจะบอก
ให้ วิ่งมาจากหลังบ้าน อืม วิ่งมาจากหลังบ้าน ไม่ไม่ได้จะบอกให้ หมายถึงน้องหนึ่งเขา
จากหลังบ้านเลย คือน้ำหนึ่งก็พูดไปแล้วพี่ก็เลยบอกได้อะไรอย่างเงี้ย
ฝากร้านช่วยเหลือร้านค้ากันมากมายทีเดียวนะคะจะมีใครบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
เอาล่ะอย่างที่บอกกันตอนนี้คนอย่างยุคข้าวยากหมักแพงมันก็จริงนั่นแหละ

ดาราที่มีคนตามไอจีเยอะนะฮะก็ต่างมาช่วยกันคนละไม้คนละเมืองอย่างน้อย
พื้นที่ในอินสตาแกรมของดาราหรือในรายการต่างก็พร้อมที่จะเปิดให้คุณเนี่ย
ขายของแต่ปรากฏว่าตอนนี้แม่ค้าคนเยอะเยอะกว่าคนซื้อถ้าเราพูดอย่างจริงจริงอะนะ
แม่ค้าเยอะกว่าคนซื้อเราก็ต้องดูกันว่าอะไรที่ช่วยกันได้คนละนิดคนละหน่อยก็ช่วยกันนะฮะ
ตั้มวราวุฒิโดมจารุวัฒน์ฮันน่า ทัศนาวลัยอีแจ็คไปช่วยเขาด้วยนะฮะ
วันนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคนวงการบันเทิง
ที่จริงแล้วทุกคนออกมาหมดนั่นแหละนะครับยังมีคนอีกมากมายหลากหลายอาชีพเนี่ย
ออกมาช่วยเหลือสังคมกันนะตอนนี้

ส่วนใครอยากไปฝากร้านกับดาราคนไหนก็ฝากกันเลยนะฮะ

ช่วงนี้เขาก็เปิดช่องทางเพราะว่าต้องซื้อทางออนไลน์

บางทีเราก็ไม่รู้จักก็ส่งเข้ามาบอกเนาะ จะ ได้รู้ ในช่วง หนึ่งเดือนนี้เนาะ

มันไม่คึกคื้นเอาจริงการสั่งแบบ

ตอนนี้เขาบอกว่าแม่ทุกคนอยากจะขายของหมดครั้งแรก
มันยังไม่คนทุกคนอยากจะแบบว่าเพราะคนตกงานเริ่มเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้ว ค่ะ
จะเยอะกว่าคนซื้อแล้ว

ไปดูภาพน่ารักของน้องณเดชน์กับยาย่าค่ะ
เขาเรียกว่าหวานละลายกันเลยทีเดียวนะคะ
เป็นภาพที่ใครเห็นแล้วต้องแบบว่ามีโมเมนต์น่ารัก

สำหรับคู่ของณเดชน์กับยาย่านะคะ

นี่รูปหวานใจลงในไอจี
งานนี้แม้ว่าภาพถ่ายฝีมือณเดชน์จะเบลอ

เรียกได้ว่าเป็นภาพเบอร์ว่ารักแถบ

แฟนคลับกรี๊ดกันสุดเลยล่ะค่ะ
เห็นภาพนี้นี่โอ้โหไง

ก็แน่นอนครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ
เซ็นสัญญาเป็นพระเอกของช่องสาม

กำลังขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวนะครับ

จ่อขึ้นแท่นเป็นพระเอกวิกสามพระราม

ไปขอคิวมาเรียบร้อย นะฮะอืม

จะได้ประกบกับตัวแม่อย่างเจนนี่

เจนนี่นะฮะที่หวนคืนจออีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าดวงมาแรงแซงทุกโค้ง
นี่นะครับ พี่เจนนี่เขารับเหรอพี่หนุ่ม

บอกไม่ได้รอยเขาประกาศเอง อะอีกละ

บอกให้อยากแล้วจากไปตลอดนะ

น้องกราฟเขารอติดตามผลงานกันอยู่

เบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าฮะ

กราฟเขาจะแบบเปลี่ยน character เขาเลยอะ

ศัพท์ก็มีแล้วเนอะ คุณมีไปแล้วไง

อุ้ยนี่ มันเหมือนแบบโอบไว้แล้วก็เป็นผูกโบอะ

อะต่อ แป้งออนจิลาป่ะ เอาไปดูเรื่อง
คุณอรัญญาคุณอรัญญานะฮะคุณอรัญญา
ก็อวยพรพ่อแอดสมบัตินะฮะ
นี่นะครับอายุครบแปดสิบสี่ปีนะครับ
ลองดูนะฮะคือแฟนก็ชื่นอกชื่นใจครับ
หลังน้องอีฟพุทธิดา ก็โพสต์รูปภาพของคุณแม่

พร้อมเขียนแคปชั่นว่าคู่ขวัญอมตะสมบัติอรัญญา
เมื่อวานนี้คุณแม่แวะเอาเค้กวันเกิดไปให้คุณลุงแอดที่บ้าน

และจะพยายามดูแลตัวเองเป็นอย่างดี

ดีใจที่เห็นคุณลุงแล้วก็แม่ตุ๊แข็งแรง
คือแม่ตุ้นนี่ภรรยานะฮะพ่อแอดนะครับ
ทั้งสองท่านเป็นที่รักของครอบครัวเราเสมอนะฮะ

งานนี้ก็มีแฟนเนี่ยเข้าไป

ยังแปดสิบสี่ยังแข็งแรงอยู่เลย

สมบัติเมธานี
แล้วเสียงหล่อเท่ระเบิดระเบ้อจริง

กล้าม กล้ามอะเออ สวัสดีครับ ไหว้มาไหว้กันแล้วสวัสดีครับ กินปูไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะปูให้นะครับ ตัวใหญ่ๆบ้า
เอ้าคุณแป้งออนจีราก็สร้างความเซอร์ไพรส์หนักมากทีเดียวนะคะ
ประกาศว่ากำลังตั้งคันค่ะ
แล้วก็มีการชวนเพื่อนสนิทอย่างคุณวุ้นเส้น
แล้วก็คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยนะคะมาที่บ้านมาทานข้าว
แล้วก็พูดคุยกันตอบคำถาม
ซึ่งวุ้นเส้นก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยรู้มาสักพักแล้ว
แต่คนยังไม่รู้เพราะว่าไม่เคยเปิดตัวเลย
โดยในวันเกิดของคุณแป้งค่ะเป็นวันที่พามาเจอตน
แล้วก็บอกว่ามีการคุกเข่าขอแต่งงานแล้วด้วยนี่
ทางด้านคุณแป้งก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้อายุคันใกล้จะสามเดือนแล้วค่ะ
ตัดสินใจบอกทุกคนยอมรับว่าเครียด
เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ว่ามีแฟน
แถมเขาเป็นนักธุรกิจแล้วก็ชาวต่างชาติ
วกกับหมอดูเคยบอกว่าเอิกกระเริกแล้วไม่ค่อยดี
เลยคิดว่าไม่ต้องมีพิธีอะไรเยอะ

ถูกเขาเคยบอกว่าไอ้แป้งห้ามแต่งงาน
ห้ามแบบมีอะไรเออกระเลิกห้ามประกาศ
เหมือนไอ้วุ้นอะสองคนหมอเดียวกับไอ้วุ้นนั่นแหละ

เดี๋ยวผมฉีกทุเรียนให้นะครับ กลับมาที่เรื่องนี้ ตื่นแล้วเหรอ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป